เฮ้ยคนนั้นผลงานไม่ดีกับทีมสโมสรทำไมคุณเลือกอ่า
เป็นโปรไลเซ็นต์แล้วไปทำทีสามเนี่ย
มันเหมือนลดคลาสลดเกรดตัวเองหรือเปล่า
ก็เพื่อมาพัฒนาพัฒนาฟุตบอล
ผมชอบทำทีมเล็กให้ใหญ่
ฟุตบอลเด็กบ้านเราทำไมมันยังไม่สุดสักที
พอไปทำทีมชาติเรามีเวลาสองวัน
เราไม่สามารถที่จะทำให้มันเกิดในสิ่งที่เราต้องการได้
มาโน่ต้องพิสูจน์ตัวเอง

ทุกเรื่องราวของวงการกีฬาที่คุณอยากรู้
ผมมีโอกาสพูดคุยกับคนในวงการฟุตบอลต่อเนื่องหน่อยนะครับ
ช่วงนี้และคนนี้ก็ถือว่ามากประสบการณ์

ซีซั่นที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดีนะครับ
มีลุ้นได้เลื่อนชั้นสู่ไทยลีก
แต่ว่าพลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดายครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันกับรายละเอียดในเรื่องนี้ด้วย
และแน่นอนครับสิ่งที่เราจะนำเสนอในคอนเทนต์วันนี้
นอกเหนือจากเรื่องราวความแตกต่างในการคุมทีมระหว่าง

มันคงหนีไม่พ้นเรื่องของการเตรียมแผนทีมชาติไทย
ในฐานะคนที่เคยเป็นอดีต

ทั้งในฐานะผู้ช่วยและก็เฮดโค้ชทีมชุดใหญ่

อยู่กับการสร้างนักเตะของไทยมาอย่างยาวนาน
โดยเฉพาะประเด็นที่ต้องพูดถึงกันว่าทำไม

และนับวันก็ยิ่งจะสารวันเตี้ยลงเตี้ยลง

โค้ชโตยศิริษักยอดญาติไทยครับ

คือผมตกใจมากนะกับการ
ที่โค้ดโปรไลเซ็นต์อย่างพี่ลงไปทำ
จริงไม่ใช่อย่างพี่หรอกอย่างใครก็
ผมว่ายากแต่ผมว่ายากที่โค้ชโปรเลเซนจะลงไปไม่เคยได้คุยกัน
ถามหน่อยทำไมถึงแบบตัดสินใจลงไปนะตอนนั้น
ประเด็นนะมันมีหลายคนคิดเช่นแบบว่า
โอ้ยโตจังหวะงานไม่มีพอดีก็เลยไปนะครับ
สองก็คือแบบมันคิดว่าไปแล้วมันง่ายหรือเปล่า
ทำทีสามแล้วฟุตบอลเนี่ยเป็นโปรไลเซ็นต์แล้ว
ไปทำทีสามเนี่ยมันเหมือนลดคลาสลดเกรดตัวเองหรือเปล่า
แรกก็พักพวกเพื่อนฝูงทั้งนั้นที่สนิทกันนั่นแหละ
ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมทำไมไม่รอ

โทรมาถามด้วยเข้ามาหาเลยทำไมไม่รอ
เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย ที่ไปเนี่ย พูดตรงๆนะว่า
เราคิดว่าทำระดับทีสามเนี่ยมันได้พัฒนาเด็ก

เราเคยไปดูแล้วบางคนเด็กเนี่ยลงไปแค่ห้านาทีก็เปลี่ยนออก
แต่เราไปเนี่ยเราไม่เคยคิดจะทำอย่างนั้น
ให้รู้ว่าเราลงมาเพื่ออะไร
ก็เพื่อมาพัฒนาพัฒนาฟุตบอล

ไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินไม่ว่าจะเป็นนักเตะ

แต่พี่มองว่าโค้ชแต่ละทีมทุกวันนี้

มันมีอะไรบ้างที่พี่รู้สึกว่าโอ้โหมันต่างจากที่เราคิดพอลงไปทำเอง
มันมีอะไรทั้งยากและง่ายอะไรอย่างนี้อธิบายให้เราฟังหน่อย
อ่า ที่ยากก็คือเรื่องการจัดการ
เรื่องความเป็นมืออาชีพนะครับ
เราเคยผ่านจุดนั้นมาที่พี่ลงไปทำได้เพราะ พี่ทำฟุตบอลเด็กมาก่อน
พี่ทำด้วยที่ว่าทำคนสองคนบางทีทำคนเดียว
เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งโค้ชฟิตเนสเป็นทั้งเจ้าหน้าที่
แต่พอเราไปทำทีสามโชคดีที่พัทยายังยังเป็นทีมหนึ่งที่
ระบบการจัดการยังถือว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่ง
แต่ก็ต้องอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นการจัดการของระดับการบริหาร
การจัดการในเรื่องเจ้าหน้าที่สตาฟทีมงาน

พี่ก็มองว่านี่แหละคือความยากที่

ให้ทีมไปสู่การเป็นมืออาชีพ

เปิดรับในแท็กติกในวิธีการของเรา

แต่ว่าตรงไหนได้ทำได้สร้างในระยะยาว

คือตอนแรกที่ตัดสินใจรับงานก็คือ

ผมชอบทำทีมเล็กให้ใหญ่

ทำ จาก ทีสองขึ้นไปที ทีหนึ่งเนี่ยมันก็สุดๆแล้ว ค่อยๆ ขึ้นมาอืม
ถ้าทำทีสามขึ้นมาทีสองเนี่ย ถ้าเขายังไว้วางใจในสัญญาที่เหลือ
ให้ผมต่อยอดให้อีกผมก็ทำได้
ปีนี้มันรูปแบบมันจะเป็นยังไงพี่
ความหวังความที่เราทำไว้จากฤดูการก่อนเนี่ย
จริงผมดูผมยังคิดเลยว่าพี่น่าจะเข้าสุดนะ
ท้ายแต่ว่ามันกลายว่ามันมันพลาดไปมัน
มันผิดเป้าไงหรือว่าจริงแล้วในมุมผู้บริหารก็ไม่ได้กดดันอะไร

ที่ไปรับงานครั้งแรกเลยก็คุยกับผู้บริหารก็คือ คุณโชคชัย
เราช่วงที่จะไปแชมเปี้ยนลีก

แชมป์ให้ได้เพราะจะได้เล่นในบ้านสามนัด

ในรอบแชมเปี้ยนลีก สิบสอง แต้มเราได้ขึ้นทีสองทันทีเลย อ่า
ปรากฏว่าวาสนาไม่ถึง

แล้วก็กลับมาทบทวนพูดกับตัวเองทุกวันนี้ก็คิดมาตลอด
แต่พยายามลืมให้ได้เพราะว่า

โหมันก็ขึ้นกันไปหลายทีมนะทีมหนักอะ
ก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายสำคัญเหมือนกันนะในซีซั่นนี้
พี่โตก็ยังตั้งใจว่าต้องขึ้นดีสองให้ได้
ขึ้นครับต้องขึ้นปีนี้ต้องขึ้นครับ

ถามว่าเครียดไหมก็รู้รู้สึก พอทีมไม่ได้ขึ้น
เพราะว่าบางทีแฟนบอลก็คาดหวังแต่ว่าก็บอกเขาแล้วว่า
ที่ผมมาผมมาสร้างมาสร้างแล้วก็จะทำให้ได้
เพราะผมบอกแล้วว่าภายในสามปีแต่ทีนี้มันอยู่ที่ผลงานปีนี้แหละ
ถ้าไม่ดี ก็เป็น หน้าที่ของผู้บริหารที่จะพิจารณาอืม
แต่ผมก็ทำงานหนักเพื่อมั่นใจว่าต้องขึ้นให้ได้

เจก็จะถามรุ่นราวคราวเดียวพี่โตยก็มาหลายคน

วันนี้ถึงคิวของพี่โตแล้วก็ไม่รู้ว่า
จะตรงประเด็นได้ขนาดไหนนะครับ

โค้ชทีมชาติอยู่ช่วงหนึ่ง

เอาเรื่องทีมชาติเอาชุดใหญ่ก่อนดีกว่า

เพราะว่าจริงเด็กที่เล่นอยู่ในชุดนี้
มันก็ไม่ได้ต่างชุดตอนที่พี่โตยทำ

เราก็อยู่ในวงการฟุตบอลแล้วก็เป็นคนไทยอะ
เราก็อยากดูวิธีการของเขาว่าเพราะว่ามาโน่เองผมก็เคย ทำทีมเจอเขาตอนที่เขา
โปรอยู่เจอเขาผมก็ ถือว่าโชคดีชนะเขา
เป็นทีมเล็กที่ผมชนะทีมใหญ่
ด้วยแท็กติกและวิธีการมูลค่าทีมก็ต่างกัน
ผมก็มองว่าที่เขาทำเนี่ยในระดับอาเซียนตอนนี้
ผมถือว่า ประสบความสำเร็จดูจากซูซูกิ
แต่มันเพราะตัวผู้เล่นมันเต็มหรือเปล่าผมว่ามันสำคัญตรงปัจจัยแล้วนะ
เขา มีฝีมือด้วยแล้วก็โชคดี
โชคดีอย่างที่ วัตถุดิบก็คือนักเตะ ให้ เขาเลือกโหตอน นั้นมัน
เขาสามารถสลับกันเล่นได้
เขามีสองทีมที่เล่นใกล้เคียงกัน ครับ
แต่ทีนี้มันจะวัดผลเขาก็คือ
เพราะผมมองว่า ระดับอาเซียน

แต่ผมก็บอกเลยว่าเวียดนามเตรียมทีมกี่วัน
เวียดนามเตรียมทีมผมว่าเป็นอาทิตย์

ตอนคิงครับที่ที่ผมทำที่พี่ทำนะ
แต่พี่เก็บตัวสามวันจริง
แต่เก็บตัวเพื่อดูคนที่ผมเรียกมาใหม่
แต่ตัวที่หลักๆจริงๆ
โทษทีครับยังเดินทางมาไม่ถึง
บุรีรัมย์ไปแข่งที่สุโขทัย ตอน
ยังเดินทางมาไม่ถึงหลายคนเข้ามาซ้อมได้วันเดียวแล้วก็เดินทางไปบุรีรัมย์
คือต้องให้เวลา เวลากับการเตรียมทีมอย่างน้อยถ้ามองก็คือประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
ถ้าเป็นช่วงช่วงที่ไทยลีกแข่งนะ แต่ไม่ใช่สองวันรวมตัวกันไป ครับ
ก็เตรียมตัวแค่สองวันแต่โชคดีที่เด็กมันอยู่ในทีมตลอด
เราไปเข้าไปแค่เป็นเรื่องแก้ปัญหาที่เรื่องการจัดการเรื่องจิตวิทยากับน้องๆ
ไปสี่เศร้าที่จีนก็ไปรวมตัวกันที่สนามบินแล้วก็เดินทางไปซ้อม

แต่มันก็โชคดีที่เราเลือกนักเตะ ที่ ส่วนมากจะเคยอยู่ด้วยกัน
จนบางทีโดนบ่นว่าเฮ้ยคนนั้นผลงานไม่ดีกับทีมสโมสรทำไมคุณเลือก
อันนี้ตอนแรกผมมาคิดแบบนี้นะพี่ตุ๋ยในฐานะแฟนบอล
เขาบอกว่าทำไมโค้ดมันต้องเลือกนักเตะที่แบบมันคุ้นมือรู้มือ
แต่เข้าใจเลยพอพี่มาพูดตรงจุดนี้ เวลาเตรียมทีมมันมันคือข้ออ้างสำคัญนะ
ไม่อยากใช้ว่าข้ออ้างแต่ว่าวันนี้ คนจัดการโปรแกรมในการจะวางให้โค้ช
เวลาทำงานกับทีมชาติมัน ไม่มีเราก็ ต้องกลับไปสู่จุดเดิมว่าครับครับ

ใช่ครับที่ไปสี่เศร้าที่นายกบอกเฮ้ยให้เองไป ก็นั่งคุยกัน
ไม่ได้เราต้องเอาคนที่มันเคยอยู่ด้วยกัน
เพราะเราไม่มีเวลามาสร้างแล้วไง ไม่มีเวลา

ปรัชญาของมีมีอยู่ในตัวอยู่แล้วว่า
เป็นคนชอบฟุตบอลสไตล์นี้นี้นี้

เราไม่สามารถที่จะทำให้มันเกิด

ไม่อยากทำเพราะทำแล้วมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการ

เจต้องคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าฟุตบอลทีมชาติไทย

แต่ละสโมสรเขาไม่ได้เล่นเหมือนกัน

กูต้องการ counter pressing อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ครับ
แต่ละทีมเขาไม่เหมือนกันพอเด็กที่เราเรียกมาเนี่ย
จะทำให้เกิดภาพตรงนั้นขึ้นไม่มีทางภายในเวลาวันสองวัน
ซึ่งมันก็ปัญหาแหละ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับการวางโปรแกรม
ทีมงานเบื้องลงเบื้องหลังนี่สำคัญไหม
คนหลังบ้านเนี่ยจำเป็นผมว่าที่ผมติดตามดู
ปริมาณมันไม่เพียงพอเหมือนกับสโมสรใหญ่ๆนะในไทยลีก
ปริมาณแล้วก็มองถึงคุณภาพด้วยนะ
เพราะว่าพี่ดู รายการล่าสุดเนี่ยที่เขาไปคัด
รู้เลยครับเรื่องปัญหาเรื่องฟิตเนส
ใช่ครับเจว่ามันเล่นแล้วมันทุกนัดมัน drop ลงไป

มันดูออกว่ามันคือเด็กพยายามจะครองบอลแล้วเคลื่อนที่

แต่ทำไมมันไม่ได้เราก็สงสัยเพราะอะไร

ใช่ แต่พอไปทีมชาติ ใช่

มันหรือมันยังไงเราคือไม่รู้ทำไมเด็ก drop ลงอะไร เนี่ยแหละ

เวลาขอความรู้จากเขา

ก็จะกินไปนั่งกินข้าวคุยกัน

ต้องต้องพอ สำหรับ ร่างกาย เขา มันต้อง balance นะ

ที่เราเห็นว่านักกีฬามันวิ่งได้แค่เจ็ดสิบนาทีเนี่ย

เวลาคนซ้อมเนี่ยคุณภาพมันเป็นยังไง
ไม่งั้นพวกโค้ชญี่ปุ่นมาทำฟุตบอลไทยอะ

พี่เจมันมีไอ้พวกเด็กๆหลายคน

เขามีโค้ชฟิตเนสที่ดูแลเขา

เขาจะส่งว่าเขาวิ่งกี่กิโล

แล้วคนโค้ชฟิตเน็ตที่ดูแลเขา
จะบอกเลยว่าเองต้องกินอันนี้อันนี้อันนี้
แล้วเด็กก็ส่งรายการในสิ่งที่เขาแจ้งไป
ถ้าจัดให้เขาทุกวันนี้พี่มามองว่าเด็กเราเป็นมืออาชีพนะ

การใช้งานรายได้ ครอบครัว

เราคุยเรื่องนี้กันมานานมากพี่ตุ๋ย
คือในระดับสโมสรเนี่ยมันก็มีหลายสโมสรที่ทำฟุตบอลเยาวชนนะ ครับ
เริ่มเห็นโครงสร้างโครงสร้างเขาก็ส่งเด็กโตขึ้นมาแล้ว

เรามีปัญหากันตลอดกับฟุตบอลเยาวชนทีมชาติ
ซึ่งวันนี้เราพูดกันมาตลอดว่า

ฟุตบอลเด็กบ้านเราทำไมมันยังไม่สุดสักทีทั้งที่
จริงแล้ววันนี้ทรัพยากรเด็กเรามันก็มีเยอะนะพี่
พี่มองว่าทรัพยากรมีเยอะแต่โอกาส
เพราะว่าพี่ดูจากหลายคนแล้วก็สิ่งที่เราอยู่ว่า
อย่างเคสว่าเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้เขาเรียกวะ
ทั้งทั้งที่อยู่กับพี่แม่งไม่ได้ลงเลย
อื ม เพราะ ว่าการเรียกนักเตะทีมชาติของของโค้ชเนี่ย ไปดูรายชื่อเก่าๆ
เจฟังนะที่ ที่พี่ เช็คนะทำไมคุณไม่ไปดูในรายการที่เขาเล่นกรมพละกอ อัน อันนี้ เรื่องจริงครับ
ถือว่าเป็นแข็งโป๊กของระดับบอลขาสั้น ยูทลีกแต่ทีนี้ยูทลีก อืม
ความสำคัญเขาให้ความสำคัญไหมกับการพัฒนา ทำมั่งไม่ทำมั่งเกี่ยงกันไปโอ้ ครับ
ทุกรายการพี่เข้าร่วมหมดตั้งแต่พี่ทำฟุตบอลมา
เรียกมาซ้อมแต่ไอ้คนที่โชว์ผลงานดีในประเทศกลับไม่เรียก
อันนี้พูดแทนใจเด็กเพราะว่าทำฟุตบอลเด็กมา
ใช่อยากให้เขาเปิดเปิดกว้างเปิดรับกับเด็ก
พี่มั่นใจว่าไอ้ที่เขาไปยังไม่ใช่ดีที่สุด

ถูกยังมียังมีดีเพราะฉะนั้นอยากให้เขาเปิดให้กว้างกว่า
เพราะว่าเราจะได้ช้างเผือกมาอีกเยอะ